เสียงเชียร์ของแฟนบอลกว่าหมื่นคนเหล่านี้
นี่คือปรากฏการณ์ของกระแสฟุตบอลไทยฟีเวอร์
ทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะความทุ่มเทเกินร้อยของนักเตะ
และเขาผู้นี้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนา

นี่คือรายการนะครับฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
เราสองคนนะครับจะมาเล่านะฮะเรื่องราวนะครับ

และแน่นอนครับพิเศษสุดนะครับกับโค้ชซิโก้นะครับ
ถึงมุมมองนะครับรวมไปถึงนะฮะเรื่องราวต่างนะครับ

จริงแล้วใครอยากรู้อยากเห็น

รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้วันนี้นะครับ
ผมขอพูดคุยกับโค้ชฟุตบอลขวัญใจมหาชน
ผู้ที่เรียกว่าเป็นคนจุดประกายความหวังของแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศ
ซึ่งโค้ชซิโก้ก็มีเรื่องราวและมุมมองดีๆมากมายที่อยากจะนำเสนอ
เบื้องลึกเบื้องหลังที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้
รวมถึงความกดดันต่างๆนานาที่อยู่ในใจของนักฟุตบอลทีมชาติไทยนั่นเองล่ะครับ
และกระแสบอลไทยตอนนี้ในความเห็นเป็นไงฮะ
ก็คิดว่ามันเป็นความหวังของเด็กไทย
ที่จะเอาฟุตบอลในการเลี้ยงชีพดูแลครอบครัว
ผมคิดว่ากระแสดียังไงนะฮะ
แต่ถ้าเด็กไทยเนี่ยเราได้มีโอกาสมากขึ้นเนี่ย
มันก็คือจะไปบอลโลกหรือไม่ไปบอลโลก
แต่ถ้าเรามีหลีกอาชีพที่แข็งแกร่ง
มันสามารถเลี้ยงคนได้ทั้งประเทศ

โอ้โหคุยกันอย่างนี้นะครับผมว่าต้องยาวแล้วล่ะเดี๋ยวไปหากาแฟแอร์เย็นๆกันดีกว่า ชีวิตนักบอลอย่างเรานะครับ ครับครับ ใช่ กลางแดดตลอดเวลา พอดีวันนี้ เดี๋ยวไปพา นะ

ไปจิบกาแฟสบายนะฮะแอร์เย็นแล้วคุยกันยาวๆ
ได้ เลยได้ เลยครับผม โอเค ไป
ประจำวันทั่วไปตอนนี้ตื่นมาเนี่ยทำอะไรยังไงบ้าง?
คือช่วงนี้ปล่อยเด็กกับสโมสร

เออวิธีคือ เสาร์อาทิตย์พุธเนี่ยก็คือเราต้องไปติดตามผลงานของแต่ละคน

แต่ถ้าเราไปนั่งดูที่สนามคุณได้ก็ดูคู่เดียว
หรืออาจจะเป็นคนเดียวหรือสองคน
ครับ แต่เราก็ไปบริษัทบ้างส่งลูกไปโรงเรียนบ้าง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมี
อิจฉาอยู่เวลาลงไอจีกับลูกอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยเนี่ยอ๋อก็จริงๆ

ส่งคุณลูกไปโรงเรียนเสร็จก็เข้าออฟฟิศ
ก็นั่งดูโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างที่ข้อมูลของ คู่ต่อสู้
ตอนนี้เนี่ยเรามีซอฟต์แวร์ที่สามารถดูทุกทีมในโลกนี้

ซิโก้ก็คือนั่งดูบอลนี่แหละดูเกม ดูเกม
เรียกว่าชีวิตของโค้ชซิโก้นะครับหายใจเข้าหายใจออก

อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า ถ้าแต่ก่อนไม่ได้เป็นนักฟุตบอล
โค้ชซิโก้ตั้งใจอยากจะทำอะไร
ถ้าตอนนี้ไม่ได้เป็นโค้ชทีมชาติไทย ซิโก้จะทำอะไรครับ
มีหลาย มีหลายคำตอบเลยพี่แท่ง ตอนเป็นนักเรียนเนี่ยก็คือเราเรียนสายวิทย์ เลย อ่า
สิกเคมีชีวะพวกนี้ สอบเอ็นทรานซ์ เลือกเลือกคณะวิทยาศาสตร์
อยากเป็นนักวิจัยหรือ ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเข้าไปแล้วจะต้องวิจัยเรื่องอะไรบ้างนะ
แต่ความฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์
แต่พอเอ็นทรานซ์ไม่ติดก็เลยต้องมาเป็นนักบอลแต่ก่อนที่จะมาเป็นโค้ชเนี่ยก็คือตั้งใจว่าถ้าเลิกเล่นฟุตบอลเนี่ยจะไปสอนเด็กๆทั่วประเทศ
เพราะอะไรเพราะเรามีความว่า ตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราไม่มีครูแนะแนวแต่ถ้าเราเป็น ผู้เล่นทีมชาติแล้วใช่ไหม ครับ
เราไปสอน ประสบการณ์วิธีการเดินทางลัดไม่ใช่ไปเริ่มที่ศูนย์มันอ่า

เพราะชีวิตนักฟุตบอลเนี่ยมันมี เวลาของ มันอยู่ร่างกาย สั้น มันแคบมันก็จะ สิบ

ปีเท่านั้นเองถ้าไปเสียเวลา สามสี่ ปีนี่มันเสียดายนะ

ท้ายแล้วมาเป็นโค้ชก็ยังไม่ได้ไปอีก

ผู้ปกครองเองพาลูก

มาเองเพราะเด็กเห็นในทีวีใช่ไหมเห็นทีมชาติไทยเล่น
แล้วก็อยากเป็นอย่างพี่เมซิเจอยากเป็นพี่ตองอยากเป็นพี่

วันนี้เราจะไปบอลโลกชุดใหญ่เลยเหรอสิบเจ็ด